มาดูการแก้ข่าวของอาจารย์เฉลิมชัยฮะ ที่เรานำเสนอไปเป็นคลิป ครับ
โอ้โหตอนแรกก็นึกว่าร้องไห้ปาดอย่างนี้

ปรากฏว่าอาจารย์เฉลิมชัยมาบอกนะคุณผู้ชม

เป็นอะไรอะ ครับ ขอบคุณนะที่คิดว่าผมน้ำตาร่วงแหมผู้ว่าโดนย้ายผู้ว่าเชียงรายโดนย้ายไม่ใช่นะผมตื่นมาแต่เช้าแล้วอยากจะออกคลิปก็เลยเอามือลูบอย่างงี้ อ่าแล้วตามันก็ตีมันก็เหมือนน้ำหูน้ำตาไหลไม่ได้ร้องไห้นะครับไม่ได้หนักขนาดนั้นพูดออกมาจากใจ นะแต่มันเช้า

หัวเราะออกแล้วอาจารย์เฉลิมชัย

โอ้โหอาจารย์บอกว่าก็ตื่นเช้ามาไง
แล้วก็เอามือลูบหน้ามันก็เลยเหมือนน้ำหูน้ำตาไหล

เพราะอาจารย์ก็ใส่เสื้อเหมือนเดิมเนาะ

ขวามือคือวันที่คิดว่าร้องไห้

เออนี่แหละเป็นการแก้ข่าวจาก

หลังจากที่ผู้ว่าเชียงรายคนปัจจุบันคือ
ท่านผู้ว่าภาสกรโดนย้ายให้ไปเป็นผู้ว่ากระบี่

ก็คือผู้ว่าพุทธิพงศ์เนี่ยมานั่งเก้าอี้ผู้ว่าเชียงรายแทน
ในคลิปแรกนะคุณผู้ชมที่ออกมา
จากอาจารย์เฉลิมชัยจะพูดถึงผลกระทบ
ต่องานแสดงศิลปะแล้วมีบางช่วง ประเทศไทยกู
ที่อาจารย์เหมือนจะน้ำตาคลอนี่ปาดหน้าแบบนี้
ก็เหมือนว่าจะร้องไห้ใครเห็นก็ว่าร้องไห้
แต่จริงๆอาจารย์ก็มาแก้ข่าวครับ นี้ครับท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญครับ เรื่อง
ท่านเป็นประหลัดกระทรวงมหาดไทยต้องมาให้สัมภาษณ์เลยนะ
พี่เก่ง อ่าครับ พี่เก่งว่าไง มาชี้แจง มาชี้แจงเลยว่า ท่านเองเป็นคนเสนอโยกย้ายผู้ว่าเชียงรายและผู้ว่ากระบี่เอง
ไม่ได้เกี่ยวกับคำสั่งจากครม.แต่อย่างใด คือท่านก็โยกย้ายตามความเหมาะสมครับคุณผู้ชม ครับ
และท่านยืนยันว่า ไม่ต้องห่วงนะ งานแสดงศิลปะเบนาเล่ สองพันยี่
หรือจะเป็นงานศิลปะอื่นๆในจังหวัดเชียงรายท่านจะยังคงสนับสนุนต่อไป
เพื่อให้งานศิลปะสร้างสรรค์คนให้เป็นคนดีนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนต่อไป
เพราะว่าที่พี่เบิร์ตบอกไปว่าเวลามีงานแบบนี้ มันส่งผลดีกับเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ด้วย
สงสัยพี่เก่งยกหูหาอาจารย์เฉลิมชัยแน่นอนนะท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านเก่งอยู่แล้ว นะครับ เออครับ